อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นคลิประทึกขวัญค่ะ

ช้างเร่ร่อนเชือกหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
อากาศร้อนช่วงนี้ไม่ใช่แค่คนหงุดหงิด

มีการอารวาสแล้วก็มีควานช้างทำร้ายด้วย
เหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงติดตามเลยค่ะ
มันเคยจะไปบ่อช้างมันดื้อแล้ว

ว่ามุมหนึ่งเนี่ยควานช้างพยายามที่จะจับช้าง
ไม่อยากจะให้อารวาสหรือเปล่าพยายามจะควบคุมมัน
ไม่ให้วิ่งไปไหนไกลไม่ให้ไปทำร้ายคน
แต่อีกมุมนึงก็บอกว่ามันรุนแรงไปหรือเปล่า
เอาจริงเมื่อกี้อย่างเมื่อสักครู่นี้ฟันเหวี่ยงไม่ยั้งเลยนะ ใช่นะคะ
คลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ค่ะ
ชื่อว่าวารินเกรดสัมเภานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม
ที่บริเวณโรงพยาบาลสุรินรวมแพทย์ค่ะ
คาดว่าช้างเนี่ยน่าจะหงุดหงิดเพราะถูกควานช้าง
สั่งให้แสดงท่าทางต่างๆแต่ไม่ยอมให้อาหาร
แล้วก็อากาศร้อนประกอบกัน
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังนายชัยชาญเลาหสิริปัญญานะคะเลขาธิการสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย
ก็ได้เปิดเผยว่าคลิปนี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า
ควานช้างมีความผิดนะคะตามพระราชบัญญัติทารุณกรรม
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ถ้าใครเห็นเหตุการณ์แบบนี้
เหตุการณ์แบบในคลิปที่มีการทำร้ายช้างตีช้างเนี่ย
สามารถโทรไปแจ้งได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์
ซึ่งก็เป็นสายด่วนของกรมอุทยาน
หรือว่าแจ้งไปได้ที่สถานีตำรวจใกล้เคียง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือได้

ส่วนนางสาวโซไรดาซานวาลานะคะผู้ก่อตั้งและเลขาธิการ
มูลนิธิเพื่อนช้างก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าการที่นำช้างออกมาเดินเร่ร่อนลักษณะนี้
ก็มีความผิดตามกฎหมาย
ขณะนี้ได้ประสานไปยังหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ให้จัดการแล้วนะคะ
ส่วนโครงการช่วยเหลือช้างเร่ร่อนในระยะยาว
ทางเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
บอกว่าตอนนี้ได้จัดตั้งโครงการนำช้างคืนถิ่น

โดยก็เปิดรับสมัครช้างทุกเชือก
แล้วก็มีผลตอบแทนให้กับควานช้างด้วย
แต่ทางนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของควานช้างนะคะ
คือทำร้ายช้างทำทารุณกับช้างเนี่ยผิดแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ก็การเอาช้างมาเดินเร่ร่อนอยู่ในเมืองเนี่ย
ก็ผิดผิดตั้งแต่ เริ่มต้นแล้วนะ อืม
ตั้งแต่พาช้างมาเดินอยู่ในซอยแบบที่เห็นในภาพ
ใช่นะคะเราก็รณรงค์กันเพราะว่าช้างนี่ก็รู้อยู่ท้องถนนอากาศร้อน
เท้าเขาก็ร้อนด้วย แล้วก็ใจดีกับเขาดีกว่านะคะ